ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งที่ลบบุรี
ค่ะนะน้องก็จะคอยช่วยแม่ทำงานอะอย่างเช่นขี่จักรยานยนต์ไปซื้อของให้แม่
ค่ะนะครับจังหวะกำลังขี่รถออกไปก็เหลียวรถเนี่ยฮะ
จะออกถนนเนี่ยรถพุ่งมาชนพอดีตกไปพงหญ้าข้างทาง
ไฟลุกไหม้รถจักรยานยนต์อีกนะแม่ก็มาดูเห็นว่ามีอุบัติเหตุอะไร
ไฟลุกไหม้อ้าวกลายเป็นว่าลูกสาวตัวเอง

มันน้ำอยู่ที่ดิน น้องเขากำลังจะข้าม เพราะว่าไปซื้อของกลับมาแล้วอ๋อ อ๋อจะข้าม
แล้วหนูคิดว่าเสียงอะไรระเบิด หนูก็เอะใจว่าน้องไปนานแล้วหนูก็เลยขี่รถออก
มาดู ว่าหนูเห็นเจี๊ยบวางอยู่หนูว่ามันเจี๊ยบมันเหมือนอะ ได้ได้ได้โอเคเนาะเสียใจด้วยนะครับ
นี่คือคุณแม่กับญาติของน้องดาวนะครับน้องดาวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุก็ร้องไห้ แม่นี่เป็นลมล้มพับไปเลยนะครับ
หลังจากที่เห็นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีรถชนกันแล้วก็ไฟลุกไหม้อยู่พงหญ้าข้างทาง
พอมาดูอ้าวลูกสาวตัวเอง นี่ครับทุกผู้ชมครับ
ถนนสายประหลโยธินตะบนโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
จักรยานยนต์ของน้องดาวเนี่ยเกิดไฟลุกไหม้พังเสียหายทั้งคันนะครับ
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย ส่วนน้องดาวเสียชีวิต ในสภาพที่มีบาดแผลเต็มตัวเลยนะครับ
สวมเสื้อผ้าชุดกีฬาของโรงเรียนกระเด็นตกอยู่บนถนนห่างจากจุดพบศพ จุดพบจักรยานยนต์เนี่ยสักประมาณสิบเมตรนะครับ
นายธนพลพุ่มพวงอายุยี่สิบปีคนขับรถยนต์บอกว่าเขาขับรถมาจากอำเภอโคกสำโรงมุ่งหน้าจะไปอำเภอหนองม่วง
มาถึงจุดเกิดเหตุเห็นจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนข้ามเลนไปฝั่งขวาอย่างกระทันหันเพื่อจะเลี้ยวเข้าในสำนักงานที่ดิน
รถของเขาขับมาเขาก็ยอมรับว่าขับมาด้วยความเร็วสูง ก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างจังจนจักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นไปนะครับ
แล้วรถเขาก็ยังลากแล้วก็ครูดจักรยานยนต์ไปกับพื้นถนนด้วยไกลกว่าสามร้อยเมตรเกิดประกายไฟลุกไหม้ขึ้น
จนไหม้รถจักรยานยนต์ทั้งคัน ส่วนน้องก็กระเด็นไปเสียชีวิตนะครับ
น้องก็ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุตรงนี้นะฮะวันนี้ทางครอบครัวได้นิมนต์พระมาที่จุดเกิดเหตุ
เชิญดวงวิญญาณน้องกลับบ้านนะครับท่ามกลางความเศร้าสลด
วัดหนองชนะชัยนะครับที่ตำบลเกาะแก้วที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลจะสวดสามคืนชาปนกิจศพหนึ่งสิงหาคมนี้ ตอนนี้ญาติทุกคน
ก็ยังโศกเศร้าอยู่นะครับบอกว่าน้องดาวนี่เป็นเด็กดีขยันกระตันยูนะช่วยแม่ทำงานหาเงินทุกวันวันหยุดก็ไม่เคยหยุดกับเขานะครับค่ะ
มาช่วยแม่ที่สำนักงานที่ดินมาช่วยเจ้าหน้าที่จัดเอกสารเกี่ยวกับที่ดิน
ทุกคนรู้จักหมดรักใคร่หมดสุดท้ายเนี่ยฮะกำลังจะขี่จักรยานยนต์ไปซื้อของให้แม่
ก็ถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ